ตอนนี้หลายจังหวัดก็ได้มีการจัดทยอยเวทีดีเบต
ผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนูลกันแล้วนะครับ
พร้อมกับเชิญชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
ก็ได้ทดสอบความแข็งแรงของหีบบัตรออกเสียง
ประชามติที่ทำจากพลาสติกต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับ
โดยมั่นใจว่าจะแข็งแรงทนทานสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานถึง สิบ ปี
แต่ว่าเมื่อหีบถูกกระแทกกับพื้นอยู่หลายครั้ง
ก็แตกอย่างที่จะเห็นต่อไปนี้ครับ
นี่ก็เป็นภาพในช่วงที่นายสมชัยกำลังบรรยายถึงสรรพคุณความแข็งแรงของหีบบัตรนะครับ
แต่ว่าเจ้าหีบใบนี้ก็ไม่สามารถทนแรงกระแทกได้นานนักนะครับ
ท่ามกลางความตกตะลึงของสื่อมวลชน
รวมถึงผู้ที่กำลังสาธิตเองด้วย
อยู่หลังจากใบแรกแตกนายสมชัย
ก็ได้โยนหีบใบใหม่ให้ดูอีกครั้ง
พร้อมกับให้สื่อมวลชนขึ้นไปเหยียบด้วยนะครับ
นายสมชัยก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการใช้หีบพลาสติกประหยัดกว่าการใช้หีบกระดาษ
แล้วก็ยังสามารถใช้งานอย่างน้อยได้ถึง สิบ ปี
รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม
เพราะว่าทำจากพลาสติกโพลิโพพิลีนกล่องโปร่งใส
สามารถที่จะมองเห็นด้านในได้นะครับ

สำหรับบรรยากาศการจัดเวทีแสดงความคิดเห็นในช่วงโค้งสุดท้าย
ในตามภูมิภาคนะครับจัดโดยกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็กรกตภาคกลางในส่วนเวทีที่จังหวัดอ่างทอง
มีนักการเมืองนักศึกษาสื่อมวลชน
ประชาชนร่วมงานบรรยากาศมีผู้ร่วมงานบางตา
ขณะที่เวทีที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ทีดีเบตที่จังหวัดปทุมธานี ก็ได้มีการเชิญชวนให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ
โดยให้นักวิชาการเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น
ภาคอีสานที่จังหวัดอุบลราชธานีมีทั้งนักวิชาการอดีตสวสื่อมวลชน
ร่วมแสดงความเห็นและเปิดให้สื่อมวลชนได้สักถาม
เพื่อให้การลงประชามติเป็นไปอย่างถูกต้อง ส่วนภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีมีนักวิชาการร่วมให้ความเห็น พร้อมให้ประชาชนได้แสดงความเห็นทั้งฝ่ายที่เห็น
และไม่เห็นชอบอย่างเท่าเทียมพร้อมทั้งเดินรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์
ขณะที่มีอีกหลายจังหวัดที่ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนและสื่อมวลชน
ร่วมรับฟังเวทีดีเบต อย่างเช่นที่จังหวัดแพร่ นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ สระแก้ว และจังหวัดปราจีนบุรีครับ